ข่าวนี้จะเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ
ที่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของเพื่อนบ้าน

ผู้หญิงคนนี้นะครับบอกสื่อช่วยหน่อยเถอะ
ผัวฉันเนี่ยถูกมีดฟันหัวแบะเลย
เพราะทะเลาะกับข้างบ้านที่ดื่มเหล้าแล้วส่งเสียงดัง
แล้วขู่ด้วยนะฟันหัวผัวฉันแบะแล้วยังบอกว่า
เดี๋ยวจะฆ่ายกครัวเลย
ผู้หญิงคนนี้มาร้องทุกข์กับสื่อให้ช่วยสามีของเธอหน่อย
ถูกเพื่อนบ้านชื่อไพรวันเอามีดฟันหัวแบกครับ
ยังไงเบิร์ตกระโหลกแตกนะครับแบะไหมครับ
คือเธอป่ะฮะโอ้โหเอามือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
แต่ที่ชัดคือนั่นนะครับอีดาบที่อยู่ในมือผู้ก่อเหตุนะครับ
ยาวเกือบเมตรอะคุณผู้ชมมีดอะไรอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภน้ำพอง นางสาวอาภาพรสุจริตครับอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเล่าบอกว่า ย้อนกลับไปนะข่าวหกมีนาคมนั่นน่ะนายไพวันนะครับ ก็อยู่บ้านติดกันนะดื่ม
จนดึกเกือบเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่เลิกส่งเสียงดังใช่ไหม
สามีก็คือวิศนุกลางอินเดชอายุสามสิบสี่ตะโกนข้างกำแพง

ผ่านไปสามวันคุณผู้ชมเช้าวันเกิดเหตุ
สามีเธอจะออกไปส่งลูกด้วยจะไปทำงานด้วย

จังหวะที่สามีหันมาคุยกับเธอเพื่อนบ้านมาครับ

หลังเกิดเหตุตำรวจทำหนังสือส่งตัวนะครับ

บอกโอ้โหแผลมันลึกถึงกระโหลกแตกล้าวเลยนะ
ต้องรักษาโรงพยาบาลอีกหลายวันนะครับ
เรื่องทางคดีดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยมา

ทีมข่าวไปที่บ้านของนายไพรวัลผู้ก่อเหตุครับ

ไม่เจอครับไม่เจอทั้งผัวไม่เจอทั้งเมีย

ทราบจากเพื่อนบ้านบอกว่าทั้งคู่ออกไปทำงาน

โอ๊ยเขามีปัญหากันมานานแล้วนะ
ครอบครัวคนเจ็บนี่เขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอกนะ

อายุห้าสิบสี่อันนี้เป็นแม่ของคนเจ็บบ้าง

มานักข่าวมาดูมาดูบ้านมา
เนี่ยนี่ห้องนอนลูกฉัน

ติดกันขนาดนี้จะไม่ได้ยินได้ยังไงแม่เล่าต่อบอกว่าวันเกิดเหตุเห็นไพรวันน่ะ
จ้องมาที่ลูกชายแล้วก็รีบบอกลูกชายบอกไปรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวมีเรื่อง
ระหว่างที่ลูกชายรอให้ภรรยาขึ้นรถพ่วงข้างนายไพวันปรีเข้ามาฟันหัวลูกชายครับ
ตอนนั้นลูกชายก็วิ่งหนีไม่ได้ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไปแจ้งความฟังคุณแม่เล่าฮะ
หนูก็เลยวิ่งสวนออกมามาจับคอเสื้อมัน มันก็ถือมีดจะฟันหนูอย่างเงี้ย
หนูก็เลยบอกฟันเลยปล่อยกูปล่อยกูกูไม่ปล่อยมึงจะฆ่าลูกกู
ถีบท้องหนูหนูก็ไม่ปล่อยเพราะว่ามันจะฆ่าลูกชายหนู
ลูกหนูไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยแม้แต่กำปั้นก็ไม่ได้ทำมันเลย
แล้วเขาก็มาขู่หนูว่า แม่มึงก็จะตายเมียมึงก็จะตายกูจะเอาให้ตายหมด
แล้วมันยังบอกว่ากูจะเอาปืนกอกปากมึง
ตำรวจก็ไม่ลงมาไม่ไม่มาดูพื้นที่แล้วก็ คนที่ ก่อเหตุเนี่ย ก่อเหตุ
เมื่อวานเขาก็กินเหล้ากินอะไรกัน แตกอยู่อย่างเงี้ย
คือผมฟังคุณแม่เนี่ยรู้เลยท่านกลัว ท่านกลัว
คือท่านก็ร้อนใจแต่ตำรวจบอกใจเย็นใจเย็นยังไงครับคุณผู้ชมมาดู
พันธุ์ตำรวจเอกพรศักดิ์งามดีครับผู้กำกับการสพน้ำพอง
ท่านก็ชี้แจงบอกว่าแม่นักข่าวตำรวจเขารับแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลน้ำพองเนี่ยแล้วคราวนี้ส่งต่อไปโรงพยาบาลขอนแก่นใช่ไหม
คือรอคนเจ็บให้ออกจากโรงพยาบาลไงเพื่อจะเอาเอกสารที่หมอลงความเห็น
มาประกอบสำนวนไงแม่เข้าใจไหมจะได้ทีเดียวจะได้ออกหมายเรียก
แล้วก็ออกหมายจับนะครับยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
คนผิดต้องได้รับโทษครับอันนี้ตรงนี้ตำรวจบอกมานะคุณแม่นะ